ทอดพระป่าสามัคคีของเหล่าดารากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คราวนี้เราไปจังหวัดเจียงใหม่
ไปครั้งนี้เขาไปเอาบุญใหญ่บุญหลวง
เพราะว่ายอดผ้าป่าสามัคคีที่นี่ทะลุสิบเอ็ดล้านบาทเจ้า
ยิ่งใหญ่อลังการมาก
สมกับเป็นทอดกระถิ่นทอดผ้าป่าของเหล่าดาราตัวจริงเสียง
พี่แจ๊คคือจะบอกว่าเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่สุดนะคะ
อย่างที่บอกค่ะว่ายอดผ้าป่าครั้งนี้
สูงถึง สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท

วันที่ไปทอดพระป่าก็คือวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดคุณผู้ชม
คิดว่ายังไงเลขเบิ้ลมาแน่
โอ้โห เลขสวยแบบนี้แฟนบันเทิงไทยรัฐของเรา
อย่ารอช้าค่ะจดและจำและเมมเอาไว้ก่อนนะคะ
บรรยากาศในวันทอดพระป่ารวมถึงดาราดังเนี่ยโอ้โหนี่เลย
นำทีมโดยพี่ธัญญาธัญเรศ
พี่เป๊กสัญชัยสามีเขาก็ไปเป็นหัวเรือใหญ่ของคุณใหญ่ในครั้งนี้นะ
แล้วก็ยังมีสาวแพนเค้กรวมไปถึงสามีพี่หมีก็ไปด้วยเหมือนกันเห็นไหมคะ
ซีซีวัดเอมมี่พี่ปีเตอร์คอปพี่เข็มละพัทรดา
แล้วก็อีกมากมายหลายคนเลยค่ะ
รวมจิตรวมใจกันขึ้นไปที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ
ดาราดังไปกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
ประชาชนที่ไปรอต้อนรับก็เนืองแน่นนะพี่แจ๊คคนไปกันเยอะมาก
ในพิธีเนี่ยเขาได้รับความเมตตาจากเกจิดัง
หลวงปู่บัวเกรดคนเชียงใหม่รู้จักกันผู้คน
ถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญหลวงคุณผู้ชม
นอกจากหลวงปู่เกรดแล้วเนี่ยหลวงปู่บัวเกรดแล้ว
ก็ยังมีท่านเจ้าอาวาสวัดป่าดาราพิรมมาเป็นประธาน
ทำพิธีเททองหล่อพระพุทธมหาบารมี
ทั้งปางห้ามญาติเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
รวมถึงปางอุ้มบาทด้วย
ซึ่งเขาจะนำไปประดิษฐานที่พระอุโบสถบนพระธาตุเลยนะคะ
ตอนที่เหล่าคนในวงการบันเทิงของเราเนี่ย
ตั้งขบวนแห่พระป่าขึ้นบันไดพญานาค
เพื่อขึ้นไปยังพระธาตุด้านบนคุณผู้ชมดูนะ
คือจะบอกว่าขบวนเขาเนี่ยยิ่งใหญ่สวยงามตระกาลตาจริง

ใช่คืออันนี้เป็นนางรำแต่งตัวคล้ายกับนกยูง
รำด้วยรำแพนด้วยนะคะคุณผู้ชม
นี่เหมือนเป็นสัตว์ในแบบโบราณ

อารมณ์เหมือนแบบเชิดมังกรอะไรอย่างนี้มั้ยคะ

พญานาคต้องมาอยู่แล้วในงานมงคลแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะมีขบวนรำขบวนผ้าป่า
และของมงคลก็คือสมกับเป็นผ้าป่าใหญ่จริง
บรรยากาศในวัดสวยมากคือวัดนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสวย

นอกจากบันไดพญานาคแล้ว
พระธาตุที่อยู่ด้านบนตั้งสง่างามอยู่กลางแนวเขา
คือจะบอกว่าบรรยากาศคือดีมากจริงนะ
หลายคนเคยขึ้นไปทำคอนเทนต์กันมาแล้ว
ต้องลองสักครั้งหนึ่งอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งช่วงที่คณะคนบันเทิงได้ไปร่วมประกอบพิธีสงฆ
ถวายปัจจัยที่ร่วมทำบุญให้กับทางวัดเนี่ย
ตอนแรกยอดทำบุญอยู่ที่สิบล้านกว่าในทีแรกเท่านั้น
แต่ว่าทางด้านคุณซีซีวัดและคุณเอมมี่สามีภรรยาเนาะ
เขาเติมเงินเข้าไปอีกสี่แสนกว่าบาทคุณผู้ชม
ให้มันเป็นเลขสวยสิบเอ็ดล้านเท่านั้นยังไม่พอค่ะ
เหล่าดาราเขาก็ช่วยกันสมทบทุนเพิ่มเติม
จนปิดยอดที่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท
แบบจบสวย จบสวยมากนะคะ ย้ำชื่อวัดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ พระธาตุดอยวิสุทธิยานนะจ๊ะ สวยมาก Number one
พี่เป๊กสัญชัยกับพี่ธัญญาเนี่ยบอกว่าโอ้โหปลื้มใจมาก
ความตั้งใจในครั้งนี้เดินทางมาเกินครึ่งแล้ว
คือจากตอนแรกเนี่ยจะสร้างแค่พระธาตุตอนนี้จะสร้างทั้งวัดเลยจ้
เออคือตั้งงบประมาณไว้อยู่ที่สี่สิบล้านบาท
คุณผู้ชมผ่านไปสองปีปรากฏว่าได้ยอดเงินทั้งสิ้นยี่สิบล้าน
แล้วเนี่ยอยู่แค่อีกครึ่งทางเท่านั้น
ทั้งคู่บอกว่าตอนนี้ยังเปิดรับยอดสมทบทุนตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงพี่เป๊กกันหน่อยค่ะ

เพราะว่า ต้องใช้มวลชนมากกว่าสิ่งที่ได้เงินขนาดนี้
เป๊กก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้วัดเป็นวัดที่สมบูรณ์แบบอะค่ะ
ก็เลยต้องใช้ สี่สิบ ล้าน ซึ่งตอนนี้ก็ได้มาแล้ว ยี่สิบ ค่ะ

ก็นี่แหละพวกเราทุกคนเนี่ยแยกย้ายกันไปออกทางนู้น
ใช่ค่ะทุกคนช่วยกันออกรายการช่วยกันหาเงินมาทำบุญ

เปิดออกค่ะเราก็จะให้วัดเสร็จสิ้นสมบูรณ์
พวกเราจะได้บุญกันด้วยกันทุกคน

หลายคนดูข่าวร่วมกันอนุโมทนา
สาธุกันทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากจริงค่ะ
นิดนึงก็แล้วกันนะเมื่อกี้ใครเห็นเลขบัญชีอยากจะทำบุญ

อย่ามาทำบุญแล้วมันแบบว่าอยากให้ไปถึงจริง
ใช่ดูได้ที่หน้าจอไทยรัฐของเรานะคะ
ถ้าเกิดว่ากลัวว่าจะไม่ทันแคปหน้าจอเอาไว้ก็ได้

เลขบัญชี ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก แปด หนึ่ง แปด สอง สอง นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ระวังพวกมิจฉาชีพด้วยนะ
ชื่อบัญชีก็จะเป็นวัดพระธาตุวิสุทธิยานนะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะอีกหนึ่งสาวที่เราเห็นเมื่อสักครู่แว๊บ
ที่งานทอดพระป่าก็คือแพนเค้กเขมมะนิดคุณผู้ชมค่ะ

นี่แพนเค้กยังไม่มาป้ายทะเบียนรถขึ้นมาก่อนเลยจ้าลูก
รู้ใจแฟนจริงนะคุณผู้ชมนะ
คือแพนเค้กก็ไปร่วมงานในชุดผ้าไทยสีแดงสวยงามสมความตั้งใจค่ะ
คือแพนเค้กเองเนี่ยเขาอยากจะเดินสายทำกระถิ่นเก้าวัด
ตอนนี้ไปมาสามสี่กระถิ่นแล้วนะ

มีเก้าวัดที่เราแบบร่วมบุญกระถิ่นด้วยมีทั้งที่ได้ไปเองแล้วก็ไปร่วมด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่นี่เนี่ยก็เป็นที่ที่แบบคุยกันไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าแพนหมีต้องมานะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คิวบุญเนี่ยแน่นยิ่งกว่าคิวงาน
เท่าที่เห็นในตารางก็คือ นะคะเดือนนี้ ค่ะ
ฉ่ำเดือนนี้ที่เขียนเยอะนี่คิวบุญทั้งนั้นเลยค่ะ
เดินทางแต่เราก็เลยบอกว่าโอเคเราต้องเติมบุญเนาะเติมแล้วเราก็จะได้มีพลังกลับไปทำงานกันต่อ ด้วย ขยี้ตาดูอีกทีเขาหน้าสดใช่ไหม นี่คือหน้าของคนอิ่มบุญที่แท้ทรูนะคุณผู้ชมนี่แค่สามสี่กระถินนะถ้าถึงเก้ากระถินเนี่ยจะอิ่มบุญขนาดไหนนิดนึงนะคะแฟนๆใน TikTok ไทยรัฐเอ็นนะไม่ต้องตกใจ ใช่